พูดถึงเรื่องกำลังจงกำลังใจเนี่ยคนนี้เขามีให้กันตลอดเลย
วันนี้ค่ะเราเจอยาย่านะจ๊ะ
บิลบอร์ดทั่วประเทศแถมจอใหญ่สุดหน้าห้างดังกลางใจเมืองไปเลย
เอฟซีว่าฟินแล้วยายาว่าไงฟินกว่าสิคะ
เออก็เจอยายาในงานอีเวนต์นะ
ครั้งแรกเลยก็ขอล้วงความรู้สึกแล้วกัน
บอกเลยว่ายาย่าเนี่ยเขินหนักมากจริง
ยังยอมรับว่าพี่แบร์เนี่ยเขาเป็นนุ่มคลั่งรักตัวจริงเสียงจริงด้วยจ้า
ว่าณเดชน์เป็นคนข้างรักแล้วเขาเป็นคนข้างรักอย่างนั้นจริงไหม
ขอบคุณครับ ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
หวานขึ้นเรื่อยหวานขึ้นทุกวัน หวานขึ้นเรื่อยๆ
แต่ว่าก็สม่ำเสมอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ
แค่เขาแบบออกข้างนอกมากขึ้นแค่นั้น
จริงเขาดูแมนขนาดนั้นแต่จริงเขาแบบมุ้งมิ้งใช่
เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหนูแล้วค่ะ
ใช่ค่ะก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นใหญ่ขนาดนั้น
ปกติพี่แบร์เป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้เลย
แต่ครั้งนี้เขาเก็บได้ดีมากก็รู้พร้อมทุกคนเลยค่ะ
ตอนแรกเขาจะแบบเยอะกว่านี้แต่ว่าก็โดนเบรกเลย

แต่ว่าแม่บอกว่าไม่ต้องเยอะหรอกหนูคงไม่ขึ้นบิลบอร์ด
แต่ว่าก็คงต้องคิดอะไรที่ที่แบบว่าใหญ่พออะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วจะบอกว่าวันนี้วันเกิดน้องยายา
ครบยี่สิบแปดปีบริบูรณ์พอดีเลยนะคะ
ในไอจีของณเดชน์ค่ะลงรูปรูปนี้ค่ะ

ใช่เป็นรูปเงาน่ารักมากนะคะ

แต่จับใจความเลยก็คือหวานกินใจค่ะ